วันนี้สาวไทยลงประเดิมสนามในเกมแรกครับแล้วก็พลิกสถานการณ์นะครับ
กลับมาชนะไต้หวันได้แบบสุดมัน สาม ต่อ สอง เซตครับ
เปิดฉากวันนี้เป็นวันแรกครับทีมชาติไทยนั้นประเดิมสนามในกลุ่ม เอ พบกับไต้หวันนะครับ
เซตแรกเนี่ยสาวไทยเอาชนะไปได้ก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นไต้หวันอาศัยความเหนียวแน่นครับ
แต่ไทยไม่ยอมง่ายครับไล่ตามตีเสมอเป็นสองต่อสองเซต
ทำให้เกมนี้มีดราม่าต้องดีกากันที่เซตที่ห้านะครับในเซตตัดสิน
สาวไทยครับหลังพิงฝาเลยทีเดียวเพราะว่าถูกไต้หวัน
ไต้หวันนะครับขึ้นแท่นรอปิดแมชที่ สิบสี่ต่อสิบสอง คะแนนนะครับ
ก่อนที่จะดิวกันถึงสามครั้งและพลิกกลับมาชนะสามต่อสองเซตครับ
สกอร์ทั้งหมดนะครับก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง
ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ สิบ
และเซตสุดท้ายเซตที่ห้านะครับไทยชนะไป สิบเจ็ดต่อสิบห้า ครับ
ก็ประเดิมคว้าชัยชนะได้สำเร็จครับ
ใช่ค่ะก็คือแมตช์แรกเนี่ยเราก็มันเป็นอะไรที่หนึ่งคือสภาพสนามด้วยตัวเราเองด้วยทุกอย่างการปรับตัวก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะที่จะที่จะเอาแมตช์วันนี้เพื่อที่จะกระตุ้นตัวเองให้ให้กระตือรือร้นแล้วก็เล่นให้ดีกว่าแมตช์วันนี้ในวันพรุ่งนี้แล้วก็แมตช์ต่อๆไปค่ะ
เกมในระดับทัวร์นาเมนต์เนี่ยสำหรับนัดแรกไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับ และนี่นะครับนี่คือภาพที่ว่ากันว่าเป็นเบื้องหลังแห่งชัยชนะของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ทำให้พวกเธอนั้นมีแรงต่อสู้กับไต้หวันตลอด ห้า เซตใช้เวลาไปเกือบ สอง ชั่วโมงครับเป็นคลิปวิดีโอจาก อินสตาแกรม ของกัปตันหน่องปลื้มจิตถินขาวและหัตถยาบำรุงสุขสองผู้เล่น